ข่าวนี้แหละแมวโดนงูเขมือบแล้วงูเนี่ยคุณผู้ชมตัวยาวเลย
ห้าเมตรอะ ดูดิดูดิ โอ้โหห้าเมตรอีกแล้ว
เมื่อวานก็มีห้าเมตร ทำไมช่วงนี้เจอแต่งูใหญ่
จริงแล้วเนี่ยงูใหญ่งูยาวด้วยเขมือบลูกแมวไปสองตัวคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน
นี่สามีภรรยากลับมาถึงที่บ้านนะเลิกงานกลับมาปั๊บเนี่ยโอ้โหเจอแบบนี้
แล้วนี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้คือตอนแจ้งกู้ภัยเรียบร้อยแล้วนะ
อาสาป้องกันภัยนนทบุรีเนี่ยเขาก็เอาอุปกรณ์มาจับงูเหลือม
อยู่ที่ไซน้อยนนทบุรีเนี่ยงูมากินลูกแมวในบ้านไปแล้ว
เอาบ้านเลขที่บ้านเลขที่มาแล้วคุณผู้ชม สามสิบสี่ทับหนึ่งสองเนี่ยนะคะ
แล้วแล้วคุณเห็นตัวอักษรบนบ้านเลขที่ไหม?
ทำไมอะ อ๋อ บ้านนี้อยู่แล้วรวยมั่งมีสีสุขนี่
มีสัญลักษณ์ด้วยนะ หยินหยางเลยนะ คุณผู้ชมคะเมื่อวานเนี้ย
คุณเจ้าของบ้านเนี่ยนะทั้งสองคนก็คือนายนรงทรกับนางสาววันดี
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ยตอนเย็นกลับมาถึงที่บ้านนะนะ
ประตูเปิดประตูรั้วมาปั๊บเอ๊ะทำไมแมวที่เลี้ยงไว้กับลูกที่เพิ่งคลอดเนี่ย
ทำไมแม่มันกระโดดขึ้นไปนั่งบนหลังคารถล่ะ
แล้วพี่ก็บอกพี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันทำไมมันถึงกระโดดไปนั่งรถ

เจ็ดเจ็ด เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวพี่เขาเล่าแบบนี้เลยเหรอ?

พี่ไม่มั่นใจว่าทำไมแมวพี่มันกระโดดขึ้นไป
นั่งอยู่บนทะเบียนรถสองแปดเจ็ดเจ็ดของพี่เนี่ย
แล้ว พี่เห็นนะ เออ
ว่าแมวที่มันอยู่บนรถเนี่ยทะเบียนสองแปด

หลังจากนั้นนะพี่สะดุ้งเลย
เจองูเหลือมาตัวใหญ่ขดรัดกระถางต้นไม้อยู่

เขาบอกว่าเนี่ยดึงเองไม่ไหวพี่อะดึง

แล้วงูเนี่ยน่าจะมาเขมือบลูกแมว
เพราะว่าลูกแมวที่เพิ่งคลอดหายไปสองตัว
มันน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่เคยมาบ้านพี่แล้วรอบนึงนะ
ตอนนั้นมาทางหลังบ้านเหลืออยู่ตรงกำแพง

เอออยากรู้อะเพราะว่าพี่บอกว่าบ้านนี้ดีอยู่

เนี่ยทีนี้เจ้าหน้าที่จับได้ ครับ
แล้วจะรู้ได้ไงนะว่าตัวเดียวกันคือดูจากตัวมันอย่างนี้เหรอ?

วัดขนาดได้ห้าเมตรจับใส่ถุงปุ๋ยแน่นเลยอะแน่นเลย
แล้วก็เอาไปปล่อย นั่นถุงปุ๋ยหรือว่าถุงอาหารหมา

มันเป็นภาษาข่าวดอมโอ้โหเขาเรียกถุงปุ๋ยทั้งนั้นแหละ
เออแล้วพอ ถุงกระสอบถุงกระสอบ ถุงกระสอบถุงกระสอบ
พอถุงกระสอบออกมาหน้าบ้านแล้วพี่เขาเข้ากลับกลับไปยืนในข้างรถทะเบียนอะไร
รถทะเบียนรถทะเบียนสองแปดเจ็ดเจ็ด
โอ้ผมชอบพี่เล่าจริงเลยอะพี่เล่าประหยัดเวลาเออ
ทิ้งท้ายด้วยภาพทะเบียนอีกรอบหนึ่งไป